ดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
ใกล้จะวันแม่แล้วหนุ่มเจมส์จีรายุลูกกระตันยูคนนี้นี่แหละค่ะ
ว่าจะมีแพลนพาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยนะคะ
หลายคนก็อยากรู้แหละพาแม่ไปเที่ยวไม่เท่าไหร่
แต่ว่าจะพาใครนอกจากแม่ไปด้วยหรือเปล่านะคะ
เจมส์จีบอกเลยว่างานนี้นะคะก็คิดอยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้บอกว่าอยาก
จะพาไปเที่ยวแต่ว่า เช็คคิวไปมานะคะก็เหมือนว่าจะพาไปไหนไม่ได้และติดงาน นะคะแต่สุดท้ายก็ คงจะไปไหว้คุณแม่แหละเดี๋ยวก็ต้อง ลุ้นกันหน่อยดีกว่าว่าจะพาสาวคนไหนไปไหว้แม่ด้วยหรือเปล่านะคะ อ่า อ๋อเหรอค่ะ ปีนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าคุณแม่ คุณแม่ไปอยู่ที่ไหน

แล้วก็แบบไปทำที่ทำทางอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไมคุณแม่ถึงกลับพิจิตรอะจีปกติคุณแม่คุณแม่ดูแลจียกรถ คือคือ
แต่ว่าช่วงนี้ผมทำงานค่อนข้างเยอะครับ

เคยมีโอกาสเจอแม่บ้างหรือยัง กับแม่เคยโอกาสได้เจอกันบ้างยัง
เจอแล้วนี่ครับเจอแล้ว
ตั้งนานแล้วครับ ก็ไม่ก็ไม่ แล้วเป็นไงวะหลังๆนี้แหละฮะ

วันแม่จะชวนไปเซอร์ไพรส์แม่เลยไหมฮะ
ไม่ได้สิครับผมปัญหาคือผมยังมีงานอยู่เลยครับ

แม่อยู่พิจิตรก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันว่า
จะพาใครไปหาคุณแม่หรือเปล่านะคะ